ไฟไหม้เมื่อคืนครับ พระ คุณพระช่วยคุณป้าไว้รอดตายหวุดหวิด
คุณผู้ชมไปดูไฟไหม้บ้านห้าทุ่มเอง
ห้าทุ่มเมื่อคืนดูดิน้ำแข็งโอ้โหดูบ้านหลังนั้นเนี่ย
นี่แล้ววัดวัด เออ ด้านซ้ายเป็นวัดใช่ไหม
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลตะบนอำภาวาครับและกู้ภัย
มูลนิธิสว่างเบนจธรรมสมุทรสงคราม เอารถดับเพลิงไปอะเด็
ดับเพลิงไปไประงับเหตุไฟไหม้บ้านชั้นเดียวนะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูงไม่มีเลขที่
อยู่ในตะบนปลายโพงพางอำเภออัมภาวาจังหวัดสมุทรสงคราม
คือได้รับแจ้งเหตุว่าไฟไหม้โอ้โหหมดแล้วอะหมดแล้วอะ
จากเป็นบ้านไม้ใช่ไหมมันก็เชื้อไฟอย่างดี
ใช้เวลาเกือบชั่วโมงกว่าจะดับได้แต่บ้านก็หมด
หมดทั้งหลังคุณผู้ชม นางสาววานี วานีจันเพ็ง
อายุหกสิบสามปีเจ้าของบ้านนะครับก็ เล่าไปตัวสั่นไป
คุณป้าโอ๊ยตกใจสิ เมื่อคืนไม่สบายก็เลยกินยา
กินยาหลับนอนเร็วอะครับเร็วหลับไปตั้งแต่หกโมงเย็น
คือไม่รู้ว่าไฟไหม้ตอนไหนด้วยมารู้ตัวอีกทีนะ
พระลูกวัดของวัดประชาโคศิตารามที่เห็นข้าง
ที่เห็นกำแพงวัดอยู่เมื่อกี้ มาตะโกนเรียก นะ ครับ
คุณผู้ชมฮะไม่งั้นไฟคลอกตายไปแล้วนะครับ
เอาทำไมอยู่ตั้งนานมาไม่รัด
ทำไมวันนี้รัฐคือแกบอกแบบนี้
คือเปิดไฟห้องพระทิ้งไว้ปกติเปิดไหมไม่เปิดอ๋อ

ไม่รู้ว่าเมื่อคืนนึกอะไรกันไปเปิดไฟ
เธอก็เลยสงสัยว่าไอ้สิ่งที่ไม่เคยทำแล้วทำเนี่ย
อันนี้เป็นสาเหตุหรือเปล่าแต่เดี๋ยวรอพิสูจน์หลักฐานนะครับ
มาพิสูจน์สาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่ง

เมื่อกี้ลากกรงอะไร มีสัตว์เลี้ยงในบ้านนี่นี่นี่ไอ้เอี้ยง
เอี่ยงเคยอยู่คู่กันตอนนี้เหลือตัวเดียวเลขตัว
มันโดนความร้อนตายไปแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
ส่วนหมาหกตัวไวหมาหกตัววิ่งปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาได้
แต่ไอ้เอี่ยงตายไปตัวหนึ่ง